คือผมเชื่อว่าท่านเห็นข่าวนี้แล้วคงจะมีหลากหลายความคิดเห็นนะนะ ค่ะ
นี่ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายความรู้สึกยังไงนะฮะเอาเป็นว่าที่พิศนุโลกเนี่ยมีวัยรุ่นสองหมู่บ้าน
เขามีเรื่องมีราวกัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว เมื่อคืนนี้นะครับ ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็พากันขี่จักรยานยนต์มาหาคู่อริที่หมู่บ้าน มากันสี่คัน
มาถึงเนี่ยไม่รู้ว่าวนไปวนมานะครับไปเห็นหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ไม่รู้จะเป็นบ้านคู่อริหรือว่าจำได้ว่าเคยมาห้ามเคยมาว่าอะไรไม่รู้ยิงปืนใส่เลย ค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้ยิงปืนที่ยิงใส่เนี่ยมันไปโดนพวกเดียวกัน
โดนเพื่อนที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันนะครับแล้วเขาตายค่ะ
ก็ทิ้งศพเพื่อนไว้เลยนะฮะ จังหวะนี้ฮะ แล้วหนีกันไปเลย
มากันสามคันแล้วเห็นไหมกำลังจะวนวน แล้วคันที่เราชี้ลูกศรไว้เนี่ย
ซัดปืนใส่แต่เพื่อนคันสุดท้ายเนี่ยยังวนมาไม่พ้น ค่ะ
กระสุนเนี่ยโดนเพื่อนคันสุดท้ายนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็จอดดูอยู่พักนึง แต่พากันขี่จักรยานยนต์
หนีไปเลยนี่จังหวะนี้ เห็นไหม เลยอะ ทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันของตัวเองนะคะ
กลุ่มเดียวกันเลยครับ มากันสี่คัน สามคันแรกเนี่ยซ้อนสอง
พอมาถึงหมู่บ้านคู่อริวนวนยังไงก็ไม่รู้
แล้วจังหวะที่วนเนี่ย คันที่สามเนี่ยนะที่มีคนนั่งซ้อนอยู่เนี่ย
ก็ยิงปืนใส่นะครับยิงปืนใส่ไปทางฝั่งของ
จะเป็นคู่อริหรือว่าบ้านของเพื่อนบ้านหรืออะไรก็ไม่รู้
แต่เพื่อนคันสุดท้ายที่ขี่มาคนเดียวเนี่ยจังหวะวนรถเพื่อจะตามเพื่อนกลับกันนั่นแหละ
ค่ะ ก็วนไปรับกระสุนเพื่อนเลยฮะ อืม
เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ แล้วอีกสามคันเนี่ยหกคนนี่ก็ไปเลยฮะ
ทิ้งศพเพื่อนไว้ตรงนั้นเลยโอ้โหนี่ภาพจากกล้องวงจรปิด
จับเอาไว้ได้หมดนะฮะเหตุการณ์ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะผู้ที่เสียชีวิต ชื่อว่านายปริญญาเขตยะตา
ชื่อเล่นชื่อนิวนะครับอายุสิบเก้าปีครับทุกผู้ชมครับ
คนซ้อนท้ายรถคันที่สามที่เราชี้ลูกศรสีแดงเนี่ยเป็นคนยิง
นะกะว่าจะยิงใส่บ้านคู่อรินะครับ ไม่รู้ว่ามีชาวโม่งชาวบ้านเขาอยู่แถวแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
กะว่าจะยิงขู่ยิงใส่อะไรก็ไม่รู้แต่นิวเนี่ยขี่คันสุดท้ายคันที่สี่ขี่มาคนเดียวกำลังวนรถจะออกไปตามเพื่อนไปอะ
เหมือนกับวนมารับกระสุนเพื่อนเลยฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาสี่ทุ่มนะครับ อืม
ริมถนนหน้าร้านขายของชำนะครับชื่อว่าร้านเจ๊แมวค้าส่ง
อยู่ที่หมู่บ้าน ป่าคายตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
ท้องที่สพพิศนุโลกนะครับพอเกิดเหตุตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ชมครับ จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าสีน้ำเงินของนิวเนี่ย
ก็ยังล้มอยู่ตรงนี้นี่แหละ พร้อมกับนิวหรือว่านายปริญญานะครับ
ที่เสียชีวิตอยู่นะฮะ ในสภาพถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสองสอง
กระสุนเนี่ยโอ้โหโชคร้ายจริงจริงคุณเขียนมาสอน เข้ากลางหน้าผากหนึ่งนัด โอ้โห
เข้าลำคอซ้ายหนึ่งนัดต้นขาซ้ายอีกหนึ่งนัดนี่ฮะ
ดูเพื่อนซัดกระสุนใส่เนี่ยกะว่าจะใส่ อลิต่างหมู่บ้าน
โดนเพื่อนไปเต็มเต็ม มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองสามปลอกนะครับ
หัวกระสุนปืนอีกหนึ่งหัวกระสุนปืนอีกสองนัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ส่วนศพของนิวหรือว่านายปริญญาวัยสิบเก้าปีเจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตรที่นิติเวช
โรงพยาบาลพุทธชินราชอำเภอเมืองพิศนุโลกนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อคืนนี้นะฮะสี่ทุ่มที่เกิดเหตุ
บัญญัติอ่องเนียมอายุหกสิบห้าเป็นเจ้าของบ้านหลังที่แก๊งวัยรุ่น
วนรถแล้วก็ยิงกระสุนจะใส่คู่อลิแต่ว่าโดนพวกเดียวกันตายเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีคนหนึ่งชื่อนายสามารถอำเขียวอายุสี่สิบปีเขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
เขาเล่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทางนางบัญญัติเจ้าของบ้านเขานั่งอยู่กับญาติญาติห้าคนนะครับ
นั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ใต้ถุนหน้าบ้าน ซึ่งติดอยู่กับร้านขายของชำนะครับ
ชื่อร้านเจ๊แมวค้าส่ง วัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่จักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้าน
มากันสี่คันสามคันแรกเนี่ยซ้อนสอง
คันสุดท้ายขี่มาคนเดียว ก็คือนิวผู้ตายขี่มาคนเดียว
มาถึงหน้าร้านค้าตรงนั้นนะครับทั้งหมดพากันวนรถกลับนะ
ตอนที่วนรถกลับเนี่ยสามคันแรกพอวนกลับ
คันที่สามเนี่ยก็ชักปืนออกมายิงนะครับทีแรกยิงขึ้นฟ้าก่อนหนึ่งนัด
ค่ะ แล้วก็ยิงสาดใส่มาทางกลุ่มชาวบ้านที่นั่งอยู่หน้าบ้าน
จังหวะนั้นน่ะนิวเนี่ยคันที่สี่วนพอดีวนตามเพื่อน
ก็เลยโดนเข้าไปเต็มเต็ม ส่วนชาวบ้านได้ยินเสียงปืนก็วิ่งหนีกันไป
คนละทิศคนละทางนะฮะ ตอนนั้นพอเห็นว่าเพื่อนถูกยิงเสียชีวิต
อีกสามคันเนี่ยหกคนเนี่ยก็ไปเลยฮะค่ะไม่ดูเพื่อน
ไม่ช่วยเพื่อนคือจังหวะนั้นก็ไม่ได้รู้ว่าเพื่อนเสียชีวิตหรือแค่บาดเจ็บนึกออกไหมคะ
ถ้าหยุดลงไปดูไปช่วยเพื่อนเนี่ยมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
เพราะเป็นกลุ่มเดียวกันของตัวเองอะ แต่ก็เห็นอยู่แล้วต้องเห็นอยู่แล้วว่า
เฮ้ยที่เรายิงไปโดนเพื่อนใช่ไงเฮ้ยโดนนิวเว้ยเฮ้ย
ไม่หยุดเลยฮะไปเลยครับ ไปเลยทิ้งไปเลยครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาเนี่ยสี่คันนี้รวมทั้งผู้ตายด้วยเนี่ยนะครับ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกับวัยรุ่นในหมู่บ้านเมื่อคืนวันที่สี่กันยายน
คือวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะคาดว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
คงจะย้อนกลับมาจะเอาเรื่องคู่อริ แต่พอมาถึงตรงนี้
หน้าร้านค้าที่ว่าเขามีบ้านแล้วนั่งล้อมวงกินข้าวอะไรกันอยู่
เห็นชาวบ้านเนี่ย คงจะจำได้ว่าเมื่อคืนวันที่สี่กันยายน
วันศุกร์ที่ผ่านมาที่มามีเรื่องเนี่ย แล้วชาวบ้านพวกนี้นี่แหละ
ที่มาห้ามมากันไม่ให้มีเรื่องกันแล้วก็เหมือนกับ
จะไล่พวกเขากลับหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้อะ พอจำได้ปุ๊บ
พอเห็นโมโห ไม่เอาแล้วคู่อลกคู่อลิซัดยิงปืนใส่ชาวบ้านเลย

ครับ นั่งนี่ทีนี้เอ๊ะรถใครมันมา มันดังป้านมามาเลี้ยวตรงคุ้มนี่เลยมันมันไม่มันไม่ไปงุ่นมันเลี้ยวเลี้ยวป้านเลี้ยว ปั้งปั้งเห็นไอ้คนนั้นมันแวบแวบแสงเข้าไปเลยไอ้คนที่ว่าถูกปืนนะแวบแวบแสงเข้าไปไปด้วยกันนั่นแหละพวกมันนั่นแหละ พวกเดียวมันเลย มาด้วยกันนะ ก็คือพวกเดียวกันเอง มาด้วยกันเหรอ นี่มันมากลับรถตรงนี้ไล่พวกกันกลับตรงนู้น
มันขี่ตัวไก่มันก็ยิงเลยยิงก็โดนพวกมัน
หลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับสพวัดโบดก็ต้องเร่งติดตามจับกลุ่มตัว
มือยิงนะฮะมือปืนก็คือเพื่อนของผู้ตายครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสพวัดโบสถ์ได้เรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุส่วนนี้คือน้องที่เสียชีวิตนะครับ
ชื่อว่านิวนะฮะชื่อเล่นปริญญาเขตยะตาวัยสิบเก้าปีนะ
เมื่อช่วงเช้าสพวัดโบดได้เรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ เรียกแม่ของนิวนะครับคือนางสาววงพัก
มาสอบถามมาสอบปากคำมาถามข้อมูลที่สพวัดโบสถ์นะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ผู้ตายเขาเป็นชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่นในบ้านป่าค่ายที่อยู่หมู่สอง
เมื่อคืนนี้ก็ขี่รถกันมาสี่คันรวมเจ็ดคน นิวผู้ตายเนี่ยเข้ามาคันเดียวคนเดียวนะครับ
มาที่หมู่บ้านแห่งเนี้ยหมู่บ้านป่าคายที่หมู่สองเนี่ย
เพื่อจะมาตามเอาคืนคู่อริ แต่มาเจอกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไม ค่ะ
ถึงมายิงปืนใส่เขาก่อนแต่ว่านิวก็โชคร้ายนะฮะ
จังหวะวนรถกลับคันสุดท้ายโดนกระสุนของเพื่อนเข้าไปเสียชีวิต
ใช่ค่ะแล้วก็กระสุนเข้าจุดสำคัญเลยนะคะเข้ากลางหน้าผากเข้าคอนี่นะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นเรื่องทะเลาะกันของวัยรุ่นสองหมู่บ้าน
บ้านป่าคายกับบ้านป่า ครับ เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะคะไปที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับนางสายหยุดอ่องเนียม
เขาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะเขาเล่าให้ฟังย้อนไปตั้งแต่คืนวันศุกร์นะคะ
คือวันศุกร์ที่สี่กันยายนช่วงสี่ทุ่มมีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มยี่สิบกว่าคน
ไล่ตีกันมาค่ะแล้วก็มาเคลียร์ที่หน้าบ้านของนางสายหยุด
ครับมีพ่อแม่ของเด็กวัยรุ่นมาด้วยนะคะช่วงจังหวะที่เคลียร์กันไม่ลงตัว
จนมีเรื่องตีกันเนี่ยตัวนางสายหยุดบอกว่าเธอกับสามีเข้าไปห้าม
แม่เด็กในกลุ่มบอกว่า พาลูกชายกลับไปเถอะ
อย่ามีเรื่องกันที่หน้าบ้านเลยไปบอกแม่เด็กแบบนี้ ในลิฟต์ค่ะ อืม
ไม่ฟังใครจะฟังแม่คนเดียวเท่านั้นแต่พูดหยาบหน่อยนะคะ
ครับแล้วพูดไปเนี่ยนะในมือถือไม้คมแฝกอยู่ด้วย
ท่าทางดูเอาเรื่องมากอันนี้นางสายหยุดที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่าในลิฟต์วัยสิบเจ็ดคนนี้มีประวัติเพิ่งพ้นโทษออกมาด้วย
ลิฟต์น่าจะเป็นหัวโจกพาพวกกลับมาก่อเหตุ
แต่จะมายิงใครเนี่ยไม่แน่ใจเพราะเหตุการณ์วันที่สี่เนี่ยนะคะ
ตัวนางสายหยุดเนี่ยก็ได้แค่เข้าไปห้าม นี่ค่ะคือ คงจะไม่พอใจหรือเปล่าที่เข้าไปห้าม
ก็เลยเหมือนกับมานัดมาเอาเรื่องอะไรกันอีกรอบนึงอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาไปตามแม่เขามาก่อนเขามีเรื่องมาก่อนหน้าแล้วเขาไปตีกันมาแล้วรอบนึง
แล้วคราวนี้มันกลับมาโทรให้แม่มันมาด้วยให้คนโตมาด้วยแม่กับพ่อเข้ามาสองคน
มาถึงเขาก็มาจอดตรงนี้ มาคุยมาพูดกันตรงนี้
คราวนี้นี่ก็เลยถามบอกว่า วัดมึงพาลูกมึงกลับบ้านไปเลย
อย่ามาทะเลาะกันหน้าบ้านแม่กูเลยมึงพาลูกมันไปเดี๋ยวก็มีปัญหากันอีกแหละ
เดี๋ยวก็เสียเงินเสียทองก็เลยว่าอย่างนี้
คราวนี้ลูกชายเขาพูดมาบอกว่ากูไม่ฟังใครกูฟังแม่กูคนเดียว
มันว่าเด็กของมันอะโดนกระทืบคราวนี้เรื่องของเรื่องเขาแบบจะมาเรียกร้อง
ค่าเสียหายว่างั้นเถอะที่มาเนี่ย แต่เขาไม่รู้ว่าเด็กประขายน่ะถูกฟันเหมือนกัน
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรสักนิดเดียวเลย ไม่เคยมีเรื่องมีราว
ไม่เคยไปหาเรื่องอะไรใครสักนิดเดียว
นางสายหยุดก็เลยบอกว่าถ้าไม่เป็นการยิงผิดเนี่ยนะก็คงไม่พอใจที่วันนั้นเข้าไปห้ามนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการทะเลาะกันของวัยรุ่นสองหมู่บ้านก่อนนะคะ
ก็คือบ้านป่าคายกับบ้านป่า
ทีมข่าวก็เลยไปตามหาวัยรุ่นกลุ่มบ้านป่าคาย
ไปเจอกับในอ้นวัยสิบแปดปีค่ะ

มีแผลจากการตีกันเมื่อสี่กันยายนนะคะครับ
อ้นเล่าว่าฝ่ายในลิฟต์ไปหาเรื่องก่อน

ฝ่ายเขาเนี่ยฝ่ายที่บ้านป่าคายเนี่ยนะมีกันสี่คน
ส่วนฝ่ายในลิฟต์มากันยี่สิบคน
มารุมทำร้ายที่บ้านป่าคายถิ่นเขาเองเลย
พอต่อยกันเสร็จก็พาผู้ใหญ่มาเคลียร์ว่าจะจบเรื่องกันยังไง
แต่ฝ่ายในลิฟต์ไม่ยอมจบเรื่องก็เลยมีเรื่องต่อยกันอีกรอบหนึ่ง
อ้นบอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน

ต้องการจะมาตามล่าพวกเขา
แล้วก็เข้าใจผิดว่าอยู่บ้านหลังนี้

เลยอยากจะให้ตำรวจตามตัวคนยิงมาให้ได้

เหมือนกับถูกหมายหัวเอาไว้ไม่รู้จะย้อนกลับมายิงพวกผมอีกเมื่อไหร่

แค่ แล้วคราวแล้วคราวนี้ก็

ผมไม่ค่อยยุ่งกับกลุ่มพวกมันเลย

ตอนเกิดเหตุเราอยู่ใน

ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้
เดี๋ยวจะไปตามหาในลิฟต์อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มหมู่บ้านบ้านป่าค่ะ

ก็ตามไปหานะจนไปเจอบ้านของในลิฟต์นะคะ
เจอแม่ค่ะแม่ของในลิฟต์อยู่ที่บ้าน
แม่บอกว่าก็ยอมรับนะ ว่าลูกชายอยู่ในกลุ่มที่ไปมีเรื่องที่บ้านป่าคายเมื่อคืนจริง
แต่แม่บอกว่าลูกแม่ไม่ได้เป็นคนยิงนะคะลูกแม่ไม่ได้เป็นหัวโจกอย่างที่ชาวบ้านกล่าวหา
สาเหตุที่ไปยิงก็อาจจะเป็นเพราะว่าเหตุการณ์ที่ตีกันเมื่อวันที่สี่กันยายนหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าในลิฟต์ลูกชายเนี่ยไม่เคยเล่าอะไรให้แม่ฟังแม่บอกแบบนี้นะคะ
ส่วนที่บอกว่าฝ่ายบ้านป่าคายมีกันแค่สี่คนแต่ฝ่ายของในลิฟต์ฝ่ายบ้านป่าเนี่ยมีกันยี่สิบคน
แม่บอกว่าแม่ขอเถียงเพราะแม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
จริงแล้วฝ่ายบ้านป่าคายนั่นแหละที่มียี่สิบคนฝ่ายลูกชายแม่มีแค่สี่คน
ตรงกันข้ามกันเลยนะคะไม่ตรงกันแล้วตรงกันข้ามเลยอ่า
แม่บอกว่าลูกชายแม่เป็นฝ่ายที่ถูกรุมทำร้าย แม่อยากจะมาชี้แจงข้อเท็จจริง ครับ
ไม่ได้จะมาปกป้องลูกหรือเข้าข้างลูกนะแค่อยากจะชี้แจงข้อเท็จจริง
และตอนนี้ตำรวจก็รู้ตัวคนยิงแล้วหลักฐานกล้องวงจรปิดก็ยืนยันชัดเจนว่า
ลิฟต์ลูกชายแม่ไม่ได้เป็นคนยิงแล้วก็ไม่ได้เป็นหัวโจก
ไม่ใช่แน่นอนจ้ะเพราะมีกล้องวงจรปิด ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เพราะว่า ทุกฝ่ายแม่พ่อ แม่เขาผู้ปกครองและทุกๆคนและตำรวจก็เห็น ไม่ใช่แน่นอนไม่คิดว่าจะแบบเกิดเหตุอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย เขาเป็นคนพูดเองว่าไม่คิดว่าจะเกิด
เหตุอย่างนี้โอ้โหไม่มีเลยยี่สิบกว่าคนมันเป็นไปไม่ได้เด็กอายุประมาณสิบ สิบขวบ สิบสองขวบมันมีเรื่องกัน
ก็จะเข้าไปเองจะเข้าไปคุยเอง
เข้าไปประมาณสี่สี่คนสี่ห้าคนสี่คนคนโตอะนะ

ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาต
แม่ของในลิฟต์นะคะเพื่อจะขอพูดคุยกับในลิฟต์
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะด้วยความที่ในลิฟต์ก็อายุเพิ่งสิบเจ็ดนะคะ
ต้องขออนุญาตก่อนในการสอบถามข้อมูล
ในลิฟต์ก็คุยกับเราแม่ก็อนุญาตในลิฟต์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
วันที่สี่กันยายนเนี่ยเขาถูกรุมทำร้าย
โดนฟันที่ขาเย็บไปเจ็ดเข็ม
วันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่กลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายเขานะ
ชาวบ้านในพื้นที่พยายามเข้ามาห้ามเนี่ยเขาโชว์แผลให้ดูเลยครับ
คนที่มาห้ามก็ถือไม้มาทำร้ายเขาด้วย โอ้โห
ช่วงที่เข้าไปเคลียร์กลุ่มวัยรุ่นเอาขวดเบียร์ไปตีหัวซ้ำ
ตอนนั้นโกรธมากโมโหมากก็เลยพูดออกไปแบบนั้นเพื่อปกป้องแม่
หลังเกิดเรื่องเพื่อนกับรุ่นพี่รู้เรื่องว่าลิฟต์ถูกรุมทำร้าย
ก็เลยไปเคลียร์กันอีกรอบนึง
ลิฟต์ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักรุ่นพี่ที่ชื่อในศูนย์ ที่เอาปืนไปด้วยนะ
ช่วงที่ยิงเนี่ยต่างคนต่างตกใจ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นการยิงจากอีกฝ่ายนึง

ใช่นึกว่าเป็นการยิงจากอีกฝ่ายนึง
ไม่รู้ว่ารุ่นพี่ชื่อศูนย์พกปืนไป
แล้วก็ไม่รู้ว่าที่เพื่อนในกลุ่มถูกยิงเนี่ยคือจากฝ่ายเราเอง

ก็เลยหนีกันไปหมดเลยเพราะไม่รู้ว่าฝ่ายไหนยิง
นี่ค่ะในลิฟต์บอกว่าก็ไปถามรุ่นพี่คนนี้นะ
ที่ชื่อว่าในศูนย์ที่พกปืนไปเนี่ยนะ
ก็ไปถามด้วยว่ายิงทำไมถามก่อนที่จะหนีนะ
เขาก็บอกว่ายิงเพราะเคยมีเรื่องกับบ้านหลังนี้มาก่อน
ผมอายุสิบเจ็ดเองผมจะเป็นหัวโจกได้ไง
ผมไปคนเดียวด้วย ผมกลับไปคุยดี
แต่มันลุมผมทีนี้พอมาเมื่อวานนี้ก็เลยแบบเห็นมีเพื่อนว่างอะไรอย่างนี้ก็
กลับไปต่อยกันเฉยแต่ไม่รู้ว่า ฝั่งเราจะมีปืนไหมเพราะว่ามันเป็นสองกลุ่มมารวมกัน
ก็คือไม่รู้ว่าพี่ของเพื่อนผมของอีกกลุ่มหนึ่งมีปืน
ก็ไปกัน ไปแล้วไม่เจอใครมีพี่มีพวกคนแก่นั่งอยู่ก็เลยผมผมคือแบบเลี้ยวกลับไง
แล้วออกมาก่อน แล้วผมได้ยินเสียงปืนผมนึกว่าฝั่งนู้นอะ ยิงมาไง
เพราะว่าผมออกมาก่อนผมอัดสามไปผมนั่งหน้าไง คนขับมันก็ตัวใหญ่มองไม่เห็นอะ
ผมได้ยินเสียงปืนผมก็บอกให้เพื่อนผมบิด แต่ผมไม่คิดว่าฝั่งฝั่งเราจะเป็นคนยิงไง
ผมไม่ไม่แค้นอะไรเลยนะแค่แบบเหมือนจะไปเล่นกันแบบต่อยกันธรรมดาอย่างเงี้ย
ถ้าไปเจอไปป่วนอยู่เยอะเราก็หนีอย่างนี้ธรรมดา
ผมไม่ได้ไปสดโอ้โหแบบไปถึงแบบไปนี่เลยเพราะว่ามันมีสองกลุ่มไงพี่มารวมกัน
ผมก็ไม่รู้จักพี่เขาด้วยที่มาที่ว่ามากับกลุ่มเพื่อนผมไง
อ้าวไม่รู้จักเขาด้วยแต่มาในกลุ่มเดียวกันแล้วกลายเป็นเขาพกปืนมา
คือปัญหาเนี่ยถ้าฟังจากลิฟต์เนี่ยนะก็คือเคลียร์กันไปเคลียร์กันมานี่แหละ ใช่
คือพอผมมีเรื่องมาผมก็กะจะไม่อะไรแล้วล่ะ
แต่เพื่อนผมรุ่นพี่ผมรู้ข่าวว่าผมโดนก็เลยยกพวกไปจะไปเคลียร์กันอีกทีนึง

ที่บ้านหลังนี้ เออ เคยมีเรื่องกับคนในหมู่บ้านเนี้ย พอรู้ข่าวว่าอ้าวเฮ้ย อ๋อมีเรื่องกับหมู่บ้านนั้นใช่ไหมอ้าวเราเคยมีอยู่แล้วเราก็เลยไปด้วยเลยทีนี้ ใช่เพราะลิฟก็ถามว่า ยิงทำไมไม่ได้มี วัยรุ่นกลุ่มที่เราทะเลาะกันอยู่ตรงนั้นเลยอืม

แล้วเอาปืนไปด้วยเลย แต่นิวคือคนรับเคราะห์เลย ใช่ค่ะ อื
ทีนี้ในส่วนของนิวนะฮะผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ เราก็ต้องฟังทางคุณแม่เขาหน่อยนะ
วันนี้ทางคุณแม่ของนิวนะฮะ

ที่ไปกับเขาด้วยแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยพวกเดียวกันยิงเนี่ยนะครับครอบครัวนิมนต์พระ ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับ
แม่ก็คือนางสาววงพักนาคโชธอายุสี่สิบสามปี
แม่ของนิวนะฮะ นี่ครับก็ไปกับครอบครัวนะครับ
จุดทูบกรวดน้ำเรียกลูกชายกลับบ้าน
ก็ทำพิธีไปก็ร้องไห้ไปแล้วครับเสียใจอย่างหนัก
บอกว่าลูกชายเนี่ยจากไปแบบกระทันหันเหลือเกิน

แม่ของนิวเนี่ยบอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่านิวเนี่ยเขารู้จักกับศูนย์
แต่ลิฟต์เนี่ยคนมีเรื่องบอกไม่รู้จักใช่ไหมอ่า
แต่แม่บอกว่านิวกับศูนย์เนี่ยคนยิงเนี่ยเขารู้จักกัน

ศูนย์เนี่ยเป็นช่างสักลาย
แล้วลูกชายเคยบอกว่าอยากจะให้ศูนย์เนี่ยศักดิ์ให้นะ
เมื่อกี้ลิฟต์เขาโชว์แผลนี่ขาก็เต็มไปด้วยรอยสักเลยนะใช่ค่ะ

คือแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยอยากให้ศูนย์มือยิงเนี่ยสักลายให้เหลือเกิน
เพราะว่าศูนย์เนี่ยเป็นช่างสักลาย
พักหลังนิวก็เลยชอบไปหาศูนย์
คือไปหาแบบติดสอยห้อยตามอะ
ศูนย์ไปไหนลูกชายก็ไปด้วย
เพราะหวังว่าสักวันศูนย์จะศักดิ์ให้
วันเกิดเหตุลูกชายก็ไม่ได้บอกแม่ว่าจะออกไปไหน
รู้เรื่องอีกทีก็คือลูกถูกยิงตายแล้ว
ทุกวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีประวัติต่อยตีกับใคร

ไปหมู่บ้านที่เกิดเหตุเป็นวันแรกครั้งแรก
ไปเพราะลิฟต์มาชวน
ทีนี้ก็ไม่รู้แล้วใครรู้จักใครไม่รู้จักใคร
แต่แม่ของนิวผู้ตายเนี่ยยืนยันว่าลูกชายไปเพราะลิฟต์มาชวน
ก่อนหน้านี้นะครับแม่บอกว่ามีรางสังหรณ์ลักษณะฝันร้าย
คือแม่ของนิวเนี่ยบอกว่าฝันว่า ได้ดันตัวลูกชายขึ้นเขา
แต่ดันยังไงก็ดันไม่ขึ้น
พอดันขึ้นไปได้ ลูกกลับถูกสุนัขกัดกัดแบบไม่ยอมปล่อย นะ
ก็เลยเชื่อว่าสงสัยต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกแน่
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ดีขนาดนี้
ขนาดที่ว่าถูกยิงตายแล้วก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขนาดนี้
หลังจากเกิดเหตุนะครับแม่ของนิวผู้ตายบอกว่าได้คุยกับพ่อของแม่
พ่อกับแม่ของในศูนย์มือยิงแล้วนะฮะคือพ่อกับแม่ของในศูนย์เนี่ยมาขอโทษ
แล้วบอกว่าติดต่อลูกชายเขาได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ศูนย์มาขอเข้ามาศพแล้วก็จะบวชให้
ซึ่งแม่ของนิวบอกว่าส่วนตัวก็ไม่อยากโกรธแค้น คิดว่าเป็นเวรกรรมของลูกกับในศูนย์ที่ทำกันไว้ก็แล้วกัน
แต่ที่ต้องการก็คืออยากให้ในศูนย์เนี่ยออกมามอบตัว แล้วยอมรับผิดกับการกระทำที่ตัวเองก่อขึ้น
เขาเป็นคนศักดิ์ด้วยมันอยากไปมันไปหาเขาสามวันแล้วมันอยากไปศักดิ์มีตังค์ไม่พร้อมไปหาเขาสามวันแล้วจะไปติดเขาก่อนศักดิ์เขาสี่ร้อย
เที่ยวไปหาเขาอะสามวันติดเลยมันอยากสัก มันชอบสักนี่ก็ ทีนี้ก็เลยไปกับเขาเมื่อคืนอะทุกทีมันก็ไม่ค่อยไปแต่มันไปเมื่อกี้ที่มันอยากไปมันอยากสัก อืมใช่ ก็เลยยอมไปกับเขา
ติดสอยห้อยตามเขาไปไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันโอ้โหใครยิงเรายังไม่รู้เลยตอนแรกว่าใครยิงเรานึกว่าเขาไล่ยิงกันมันพูดอย่างนี้ตอนแรกเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เลยทีนี้เขาไปนั่นเขาเห็นกล้องเห็นอะไรเขาถึงมาบอกว่ายิงโดนกันเองอะไรเงี้ยค่ะเราก็บอกให้เขาให้เขามามอบตัวเถอะมันจะได้ไม่หนักมันก็จะได้เบาหน่อยโทษได้ไม่หนักระวังเงี้ยยังไงมันยอม
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ พนักงานสอบสวนตอนนี้กำลังสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุนะครับเดี๋ยวจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ที่แน่นอนก็คือรู้ตัวมือยิงแล้วคือนายราเมศทิพโรจน์ชื่อเล่นชื่อในศูนย์อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ จากการสอบสวนเนี่ยพบว่าในศูนย์กับพวกเนี่ย ตอนที่ขี่จักรยานยนต์เข้าไปในหมู่

คนทั้งหลายนะครับผู้ใหญ่ด้วยก็ได้ ไปกับเพื่อนเนี่ยเฮโลโลกันไปเนี่ยจำไว้เลยฮะถึงเวลาเกิดเรื่องเนี่ยมันไปก่อน ค่ะ ใช่เพื่อนชวนไปไหนแบบไปมีเรื่องไปมีราวโอ้โหไม่ได้เลยนะไปรวมกลุ่มกันแบบนี้ถ้าใครคนใดคนหนึ่งก่อเหตุเนี่ยนะคนที่อยู่ในกลุ่มก็โดนกันหมดนะ ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยค่ะ นะ ครับใช่ครับ อ่า